ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่

เอาเสื้อผ้ามาใส่ข่าวใส่ไข่ให้แองจี้ด้วย
เออนะฮะทั้งเซตเลยนะพี่โรจน์นะ Issue Thailand
เป็นดีไซเนอร์ที่ถึงเวลาออกแบบเสื้อเสร็จต้องไปบวช

เขาเป็นอีชูนี่คือแบรนด์ดังระดับแบบว่าเอเชียนะ

แต่ปรากฏว่าถึงเวลาปุ๊บเจอดีไซเนอร์ได้ตามพุทธคยา

แล้วก็แบบว่าเอาแบบว่าพระพิคเนธเนี่ย

รอบนี้ก็จะเป็นแบบสไตล์แบบว่ามีความเป็นกลิ่นแบบไทยอะไรอย่างนี้

ไว้นั่งตรงนี้แองจี้ใส่ไม่ลูกของอีชู่

จริงๆมันสำหรับเขาให้เฉพาะนายแบบลูก

แต่เสื้อผ้าเก๋ด้วย นะมีกระโปรงมีกระเป๋า ใช่
ต่างนานาเนอะหรือว่ากลลวงต่างที่มิจฉาชีพคุณมาทำเนี่ย
มันจะต้องมีตัวกลางที่ทำให้เกิดเรื่องนี้คือบัญชีม้า
ซึ่งต้องบอกเลยว่ากฎหมายเขาเอาผิดแบบชัดเจนจริงนะคะตอนนี้ หนักนะฮะ
ปรับด้วยนะคะติดคุกด้วยอย่างนี้เลย
คือต้องบอกว่ารองโฆษกสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ก็มีการออกมาเปิดเผยเรื่องของพรกร.
มาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พศ สองพันห้าร้อย
แล้วก็กฎหมายที่ต้องบอกว่าเริ่มมีผลบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะคะ
ก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องมีการคุยกันหลายหน่วยงานเพราะว่าเรื่องนี้ค่ะ เรื่องใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นถึงทางกรมตำรวจเองนะคะ
แล้วก็กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมกระทรวงการคลังก็ต้องมาคุย
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ต้องมีกศธชก็ต้องมา
สมาคมธนาคารไทย สมาคมสถาบันการเงินของรัฐ
อันนี้ต้องมาหมดเลยเพราะต้องมาหาแนวทางดำเนินการที่จะป้องกันในเรื่องนี้

ทีนี้ต้องบอกว่าเมื่อกฎหมายมันออกมาแล้วมันมีผลแล้วเนี่ย
ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนถูกมิจฉาชีพหลอกลวงอะไรกันมาเนี่ย
สามารถที่จะติดต่อนะคะศูนย์แจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพของธนาคารเนี่ย
เพื่อที่จะระงับบัญชีได้แบบทันที แล้วก็ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืม ครับ
เพราะปกติก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหพอมันมีเหตุการณ์ขึ้นมา
โทรศัพท์ไปธนาคารบอกต้องไปแจ้งความนู่นนี่นะ

ต้องตอนนี้ใช้วิธีการโทรศัพท์ไปตามเบอร์ขึ้นอีกทีได้ไหมคะคุณผู้ชม
จะได้มองทันคือตามธนาคารที่คุณมีบัญชีอยู่นั้น
แล้วเกิดเหตุการณ์อะไรโทรศัพท์ไปตามนี้เลยนะคะเขามีศูนย์รับแจ้งอยู่
ซึ่งก็จะเป็นกลไกให้ระงับความเสียหายได้แบบทันท่วงที
โดยตอนนี้มีธนาคารพาณิชย์แล้วก็ธนาคารของรัฐรวม สิบห้า แห่งได้เปิดศูนย์แจ้งเหตุเอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูผลของกฎหมายที่เขาบอกว่ามีผลทำให้เจ้าของไอ้ตัวที่เป็นแบบเปิดบัญชีม้าเนี่ย อ่า

คือมีโทษอาญาหนักก็คือจำคุกสามปีหรือปรับสามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ครับ
รวมถึงบุคคลที่แบบว่าเป็นธุระจัดหา โฆษณาหรือว่าขายข่าวด้วยประการใด อืม
เพื่อให้มีการซื้อขายเช่าเหมือนมีตัวกลางเขาเรียกเหมือนเหมือนเป็นในหน้าที่ไปหามา
ถ้าจับได้คุณโดนเหมือนกัน หรือว่าให้ยืมบัญชีเงินฝากไปบัตรอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆตลอดจนหมายเลขโทรศัพท์ด้วยนะคะ ครับ อา
ไม่ใช่อยู่ดีเปิดชื่อเราหมายเลขเขาเอาไปใช้คุณโดนเหมือนกันนะอย่างนี้
ถ้าเกิดผิดนะก็มีโทษอาญาหนักก็คือจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี หรือ ปรับไปเลยค่ะตั้งแต่ สองถึงห้า แสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ทีนี้ประชาชนท่านไหนที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยถูกหลอก ถูกหลอกลวงไปก็คือให้รีบโทรไปที่ศูนย์แจ้งเหตุภัยทางการเงินจากมิจฉาชีพธนาคาร
ที่แบบว่าท่านมีบัญชีอยู่เพื่อที่จะระงับหรือสำหรับใครที่แบบเริ่มรู้ตัวเองแล้วตอนนี้ว่าเฮ้ยมีคนเคยมาขอบัญชีฉันไปให้ไป เปิดเป็นบัญชีม้าเนี่ย อะ

จ้างเปิดถ้าคุณรู้ตัวรีบปิดบัญชีคุณซะ

เพราะถ้าคุณไม่ปิดบัญชีคุณโดนนะคะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดเลยตอน

ถูกแล้วคุณจะมาอ้างตอนหลังตอนที่คุณถูกจับบอกว่าฉันไม่รู้กฎหมายอะไรเลยฉันไม่ได้อะไร
ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะรัฐบาลเขาออกมาประกาศชัดเจนแล้วก็เห็นเรื่องราวกันมาตลอดดังนั้นถ้าเกิดคุณทำคุณบอกว่าคุณไม่รู้ไม่ได้ถูกจับแน่นอน

นะครับตอนนี้พรกรที่ออกมาใช้เนี่ยก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่มีบัญชีม้าเกิดขึ้นเนี่ย

ตรวจสอบเนี่ยใช้เวลาประมาณเดือนสองเดือนแต่ตอนนี้เนี่ยถ้ามีพรกออกมาปุ๊บเนี่ยทางตำรวจบอกว่า เจ็ดวันรู้เรื่อง ถ้าสมมุติว่าคุณรู้ว่าเป็นบัญชีม้าปุ๊บเนี่ยทางธนาคารก็จะรีบอายัดทันที อืม ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วสำนวนในการทำคดีก็จะเร็วขึ้นด้วย นะครับ ฮะ
เอาละฮะยุบสภาละฮะแน่นอนรอ สรุปแล้วยุบ
เป็นครั้งแรกที่นายกพูดถึงการยุบสภา
ปรากฏนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
วันนี้เขาลงพื้นที่เชียงใหม่อย่างที่นายกก็บอก ใช่
เขาให้สัมภาษณ์เป็นการครั้งแรกที่นายกเขาพูดนะฮะว่า

รออีกนิดนึงนะเดี๋ยวก็ออก
เมื่อถามว่าสัปดาห์หน้าจะประกาศแล้วหรือเปล่า
ต้องรอประกาศในราชกิจจานุเบกษาก่อนระหว่างนี้เขาก็ขอลงพื้นที่ตรวจ
ราชการเพราะยังมีงานอยู่อันนี้คือนายกเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ก็คือเป็นครั้งแรกที่นายกเขายอมรับแล้วว่า เร็วนี้แหละ
ยุบสภาแล้วน่าจะก่อนยี่สิบเอ็ด อืม เดี๋ยวนะวันนี้สิบเจ็ดแล้วนะคะ
ใช่ครับ อย่าลืมนะยุบสภาเสาร์อาทิตย์ได้นะ อ่า
ยุบ สภาเนี่ยเสาร์อาทิตย์ก็ยุบได้แล้วก็ทูล เกล้า อ่าใช่อาจจะประกาศ อาจจะประกาศ
วันอาทิตย์หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ประกาศทางการถูกไหมแม่
ก็คือ รอพอเรา ก็คือต้องทูลเกล้าประกาศยุบสภาปุ๊บก็ต้องทูลเกล้า นะฮะ ครับผม
ลั่นกองแล้วล่ะ ลั่นกองในการเลือกตั้ง อืม ฮะ
ทุกคนพร้อมกันหมดแล้วล่ะวันนี้นายกเขาไปที่จังหวัดเชียงใหม่
นะครับเขาก็ไปติดตามคืบหน้าว่านโยบายของรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ย
ท่ามกลางต้องยอมรับลงเชียงใหม่เนี่ย

โดยจุดแรกที่นายกไปแล้วว่า

ก็มีตำรวจทั้งในแล้วก็นอกเครื่องแบบ
มาดูแลความปลอดภัย ทันทีที่นายกมาถึงจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้กราบสักการะอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยที่เชิงดอยสุเทพ
จังหวะนั้นมีชาวบ้านเขายื่นสลวยดอกนึกถึงชาวภาคเหนือเขาจะเป็นสลวย

เป็นกลวยดอกไม้น่ะ ปรากฏเป็นดอกไม้แห้งเน่า สองอันให้นายกอะฮะ ครับ อ้าว
ดูนะคะ อืม
เราก็ถามนายก เมื่อไหร่จะยุบสภา
แฟนคลับ นายก

นิดหนึ่งฮะ คะให้ดอกไม้ค่ะนายกคะให้ดอกไม้ค่ะ นายกยุบสภาเมื่อไหร่คะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวก็รอฟัง ทำไมเหรอมีอะไรไหมล่ะ
ท่านอาจจะยังไม่ได้มองด้วยว่าดอกไม้มันเน่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าบางทีท่านอาจจะไม่ทันเห็นหรอกว่าดอกไม้เป็นยังไง

ถูก แต่ปรากฏว่านี่แหละนายกก็ถามว่าจะยุบทำไม ถูกต้อง
นึกออกป่ะจะต้องมีอะไรเหรอแกก็ถามกลับเหมือนกัน
ประยุทธ์ก็ตอบว่าก็รอฟังแล้วกันเดี๋ยวก็ถึงเวลาเอง
ปรากฏวันนี้คนก็ไปถามคนที่ยื่นดอกไม้ก็คือคุณวันดีวันดีรัฐด้วงเนี่ย
อายุห้าสิบเจ็ดปีเ ขาก็หลังจากที่ยื่นดอกไม้เสร็จ ฮะ
ก็ทำสัญลักษณ์สามนิ้วใส่นายกด้วยนะฮะก็คือให้นายกด้วย
ครับ นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของนายกซึ่งอ่าลองฟังเสียงเขาสักนิดหนึ่งไหม
เราต้องการเดินหน้าเราไม่ต้องการถอยหลังอีกแล้วนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะก็เป็นเสียงประชาธิปไตยนะพี่เนาะสะท้อน ประชาธิปไตยเราคือสิทธิ์

บอกกับกรกตด้วยว่าอยากทำ
ห้าวันเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่ห้าวันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วพวกเราฝ่ายประชาธิปไตยเราจะดูการทำงานของกกตนะคะ
ว่าทำงานโปร่งใสไหมอะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วก็พร้อมที่จะเรียกร้องสิทธิและเสรีภาพของเด็กๆที่ยังอยู่ในคุกนะคะ
นั่นแหละ แกก็ออก มาพูดอย่างชัดเจน ก็คือเอาดอกไม้โอ้ โห ใช่ครับ
ไม่ทันคิดว่านายกไม่น่าจะเห็น ไม่น่าจะเห็นก็คือใครให้ ไม่น่าเห็นฮะ
รับ ช่วงรับดอกไม้นี่คือรับมา ช่วง รับเยอะมาแล้วเยอะมาก มอง หน้าไปอืม ฮะ
ขณะเดียวกันเราตัดภาพไปที่พรรคเพื่อไทยสักนิดหนึ่งได้ไหมฮะ ยังไงครับ
ก็เรียกได้ว่าคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนวัน นี้ เนี่ยดูสิโอ้ โหเนี่ย
เปิดตัวผู้สมัครทั้งสี่ร้อยเขตนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อวานที่เราบอกว่า
ไปด้วยนะฮะวันนี้พี่ๆไปหมดเลย พี่ๆก็คือน้องเอมก็ไปโอ๊ คก็ไป ครับ อือฮึ อา
คุณเศรษฐาทวีสิน วันนี้ action ค่อนข้างจะเยอะมากๆ
ในการพูดถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยทั้งหลาย
จะเห็นว่ามีทั้งคนรุ่นเก่าอย่างป๋าหน่อยอย่างเงี้ยรุ่นเก่าแล้วอืม
ฮะ ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยเลยล่ะไปฟังคุณเศรษฐาสักนิดนึงไหมฮะ จะทำให้ประชาชนทุกคนทุกกลุ่มได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีที่ดีขึ้นมีกินมีใช้มีศักดิ์ศรี ผมขออวยพรให้ทุกท่านได้ชนะเลือกตั้ง
ได้เป็นสสของประชาชน และทำให้พรรคเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาล เราจะร่วมทำงานร่วมกันเพื่อประเทศและประชาชนและส่งอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานเราทุกคนครับ
เราประกาศเป้าหมายในการเลือกตั้งครั้งนี้ต้องแลนด์สไลด์เท่านั้น
นะครับตนเชื่อว่าผู้สมัครทั้งสี่ร้อยเขตของพรรค

หลังจากนี้เราต้องติดตามการเมืองอย่างใกล้ชิด

นะฮะเราจะเห็น ทุกคนเนี่ยก็เริ่มออกมาแล้ว ฮะ

คราวนี้ประวัติการวงการบันเทิงคนวงการบันเทิง
จะไปการเมืองกันเยอะแค่ไหน ติดตามกันเราจะมีการรายงานทุกวันอย่างนี้ทุกวันแล้วนะฮะ อะไปเคารพธงชาติกันก่อนเดี๋ยวกลับมาฮะ ใช่ครับ ถูกต้องครับผม
อ้าวเมื่อกี้จบหรือยังนะพี่ การเมืองจบแล้วใช่จบแล้วฮะ

กฏว่าถูกกลุ่มชายฉกรรจ์กว่า สามสิบ คน หนึ่งในนั้นเขาอ้างตัวว่าเป็นผู้ดูแลตลาดนะคะ ปิดล้อมเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการตะโกนด่าทอ อืม
จนกระทั่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องพยายามถอยออกจากพื้นที่ล่ะค่ะ
ก่อนจะมีการตะโกนบอกว่าให้ดับไฟแล้วกลุ่มชายชะกันก็เข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ต้องบอกว่าเขามีการนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ย
ก็นำเข้าแจ้งความกับร้อยตำรวจโทวัญชนะน้อยมากนะคะ
ก็เป็นพนักงานสอบสวนสพเมืองอ่างทอง
ให้ดำเนินคดีกับกลุ่มชายชะกัน ครับ
ในกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการออกมาเปิดเผยบอกว่าหลังจากได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาก็ไปเร่งกวดขันจับกลุ่มตามสามข้อหาหลักนะคะ
เขามีการนำสินค้าที่ผิดพรบเครื่องหมายการค้ามาวางจำหน่ายค่ะ
อืมก่อนจะทำการตรวจยึด แล้วก็แจ้งให้ทางเจ้าของร้านเนี่ย
เสียค่าปรับที่สพเมืองอ่างทองโดยช่วงที่กำลังตรวจยึด
ก็มีชายใส่เสื้อกล้ามนะคะอ้างตัวบอกว่าเป็นผู้ดูแลตลาดเนี่ย
เข้ามาพูดคุยมาเจรจาต่อรองค่ะ
แต่ทางเจ้าหน้าที่เขายืนยันว่าจะจับกลุ่ม
เฉพาะสินค้าที่ละเมิดเครื่องหมายการค้า
ทำให้ชายคนดังกล่าวเนี่ยเขามีอาการแบบคล้ายกับเมาสุรา

ก็มีการตะโกนเรียกชายชะกันอีกหลายสิบคนนะคะเข้ามาล้อม
แล้วก็พูดจาด่าทอไปก่อนที่จะขอดูเอกสาร
ซึ่งทางตำรวจเองก็แสดงหนังสือคำสั่งของตำรวจให้ดูนะคะ
แต่ชายคนดังกล่าวยังไม่พอใจค่ะ
พอเห็นว่ามีมวลชนเข้ามามากทางตำรวจ
พยายามที่จะถอยกรูดออกมาเลยค่ะ
ถอยออกมาแต่ว่าถูกทำร้าย

ทีนี้ทั้งนั้นก็คือหลังจากมีการแจ้งความ

แล้วก็จะมีการประสานชุดสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะดำเนินคดีกับกลุ่มชายชะกันต่อจากนี้ไปด้วย อืม
หลังจากนั้นค่ะมีพ่อค้ารายหนึ่ง เดินทางเข้าไป
ไปรับทราบข้อกล่าวหาต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองอ่างทองเรียบร้อยแล้วด้วย
ก็คือมีคนกระทำผิดจริงแต่
ตอนนั้นอ้าวมีปากเสียงกันไป ครับผม อือฮึ ไปฟังเสียงรองสารวัตรครับ
เข้าไปก็เขาก็คุยไม่รู้เรื่องก็จะเหมือนว่าจะหาว่า
ตำรวจเนี่ยเหมือนว่าจะมาตกลงอะไรกันเราบอกว่าเราไม่ได้
เราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเรามาเพื่อตรวจสอบไอ้ คนที่ทำความผิด
ผมก็รายงานนายแล้วว่าว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้
เป็นอย่างเนี่ยเขาไม่ยอมผมก็ถอนกำลังจะกลับ
เขาก็เรียกคนมาปิดล้อมแล้วก็ กระทืบเลย
ที่มีเรื่องคือทุกคนพ่อค้าแม่ค้าคือเขารู้แล้วอะไรคืออะไร
แต่เขาไม่ได้ขัดขืนเขาให้พี่กลับแต่พี่ไม่กลับพี่จะหิ้วให้ได้
แต่ถ้าเป็นเครื่องแบบแต่แต่ถ้าเป็นอะไรเจ้าที่ใส่เครื่องแบบมาเต็มที่
เขาโอเคหรือใส่เสื้อกั๊กมากรมการปกครองหรือเครื่องแบบทั้งอย่างที่ว่ายืนยันได้
เพราะตอนนี้มาเราไม่รู้ว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีกรณี
มีมิจฉาชีพ มีของเรื่องของกรมสรรพากรตอนนั้นที่แบบลงพื้นที่ไปที่ไปจับถูกไหมคะ
คนตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่ากลัวแล้วคือไม่รู้ว่าคุณเป็นตำรวจจริงตำรวจปลอม
ถึงบางคนอาจจะมีเอกสารมาชี้แจงใส่ชุดตำรวจมา ก็ยังกังวลอยู่ ว่าปลอม
ปลอมหรือเปล่ามิจฉาชีพเยอะไง กลายเป็นประเด็นเรื่องนี้ขึ้น โอ้โหดู
สารวัตรท่านก็เรียบร้อยโดนไปซะ ใช่ครับผม นะฮะ แต่ว่าดันทำร้ายร่างกาย ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา
ข้อมูลของเราเนี่ยแหละว่าเป็นต้องใช้เงินเท่าไอ้ข้อมูลที่เราเคยไปกรอกกรอกกรอกกันทั้งหลายเนี่ยแหละ
เขาบอกวันหนึ่งมันจะมีมันจะเป็นมูลค่าทุกสิ่งทุกอย่าง
บรวมข้อมูลลับปรากฏได้ข้อมูลลับเนี่ยเอาไปทำอะไรไปแลกเปลี่ยนซื้อขาย ห้าสิบห้าล้านรายชื่อ ไปขาย อืม
ถ้าเขามีชื่อมีนามสกุลที่อยู่วันเกิดที่น่ากลัวที่สุดคือ เลขบัตรประชาชน
ก็มิจฉาชีพอะเวลาโทรศัพท์มาเนี่ยรู้เบอร์แล้วบางคนรู้ รู้แม้ กระทั่งหมายเลขบัตรประชาชนด้วยซ้ำ พูดเลขบัตรประชารู้ ชื่อด้วยอื้อฮือ
ชนเรามาเลย คือข้อมูลเขาแน่นเลยเนาะ อ๋อ จริง
เบอร์โทรศัพท์ตอนนี้เขาบอกเน้นย้ำว่าเป็นเบอร์ที่ใช้งานจริง
ไม่ใช่เบอร์โทรที่ลงทะเบียนกับหน่วยงานรัฐนะฮะ
โดยข้อมูลเหล่านี้เขาบอกว่า
จำไว้เลยว่าเวลาที่เราจะให้ข้อมูลใครต้องระวัง

มันมีหมดเลยแต่ละคนบ้านอยู่ที่ไหนวันเกิดอะไร

สมมุติเราจะอะไรบัตรเครดิตถ้าสมมุติเป็นคนรุ่นเก่า

เพราะว่าเพื่อความมั่นใจทั้งที่มันมีออนไลน์แล้ว
โทรเข้าไปปุ๊บเขายังต้องเช็คข้อมูลเอาวันเดือนปีเกิด
ใช่ไหมเลขบัตรประชาชนเลขอะไรอย่างเงี้ย
ปรากฏนี่ มีหมดเลย ฮะ นี่มีเหมือนสำนักงานทะเบียนราษฎร์เลยนะฮะ
มีหมดเลย เลขบัตร ประชาชน อะไร เบอร์บัตรไอดีการ์ดมีหมดเลยเอ
ข้อมูลเหล่านี้ นะครับเขาบอกว่า
บางคนเนี่ยระวังนะวันนี้อย่าลืมว่าวันหนึ่งมันจะเข้าสู่ระบบออนไลน์ทั้งหมด
ฮะ เราไม่ต้องเดินไปธนาคารจะดึกดื่นเที่ยงคืนเราแค่พิมพ์นี่

แถมยังแนบอีเมลให้ติดต่อกลับแบบเข้ารหัสความเร็วสูงโปรต้นเมลอีกด้วยนะครับ

แต่ปรากฏไม่ได้ระบุว่าไปแฮ็กมาจากไหน
เพราะว่าถ้าเป็นเอกชนมันคงไม่น่าจะมีข้อมูลขนาดนี้ อืม
เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยถามว่ามีไหมมี
มีกรณีลักษณะคล้ายกันเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยพอสมควร
แฮคเกอร์รายหนึ่งประกาศขายข้อมูลผู้สมัครสอบ
ผ่านผ่านการคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษา โอ้โหมหาลัยอะ
ม ที่จะเข้าเข้าเอ็นก็เหมือนแอน
ตอนนั้นขายสองหมื่นสามพันรายการ

ก่อนหน้านี้ก็มีแบบค่ายมือถือก็หลุดออกมาเหมือนกัน
ล้านรายชื่อก็คือประชากรไทยสมมุติตีค่าประมาณหกสิบหกล้านคน
ล้านรายชื่อช่วงก่อนก็เป็นธนาคาร
ค่ะ นะฮะแล้วก็แบบหลุดรายชื่อสำหรับผู้ที่มียอดเงินฝากเกินหนึ่งล้าน
แล้วก็จะขายให้กับบริษัทประกันภัย
แล้วก็รวมถึงแบบบริษัทอื่นที่แบบเสนอการลงทุนอะไรประมาณนี้
มันถึงแบบว่าบางทีก็เข้าใจนะว่า

เดี๋ยวขายประกัน ถูก ต้องป่ะ ประกันหมด ภาษี อะนอกจากนั้นเราต้องระวังอะไรอีก สุ่มมา สุ่ม ใช่ อืม ฮะ ใช่
เรารู้กันแล้วแต่ว่ามันเป็นทุกอย่างที่รู้มันน่ากลัวกว่าไอ้พวกหนี้นอกระบบ
ไปกู้หนี้นอกระบบโทรหาหยวนทุกวันเลย

แต่มันไปบอกว่าพี่เป็นพ่อไงลูก
มันบอกพี่เป็นพ่อเลี้ยงไงลูก เออก็ ถ้าบอกเป็นแม่

กูจะจ่ายเพิ่ม ให้ด้วย เก้าพัน บาทบอกเป็น พ่อเลี้ยง สิบ อา โอเค อ๋อไม่ถูกใจ เป็นพ่ออารมณ์ เสีย

หนึ่ง เก้า คุณเป็นพ่อเลี้ยงภาษาอะไรด่าฉันอย่างนี้กัน ยอมยอมให้เออ โอ้ดังนั้นก็ต้อง
เล่าหลายครั้งเพราะกูแค้น โกรธ สงสัยน้องเขาเมมไว้ว่าพ่อมดหรือเปล่า ไม่

เอกสารมันหลุดไปขนาดนี้ได้เบอร์หมดแล้ว แค่ดู
ดลิงก์ดูดลิงก์โทรศัพท์ยังดูดได้แล้วเลย

อาจจะต้องแบบอ่านนิดนึงบางทีมันยาวมาก
บางคนไม่ได้อ่านตอนหลังบางที อาจจะติ๊กเลย แล้ว ก็เซ็นเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีบาง ที่เขาไม่เปิดเผยได้นะคะ ต้องดูต้องดูช่วง นี้ต้องดู เราไม่ค่อยอ่าน เราแม้กระ ถูกใช่ อะฮะ น้องแม้กระทั่งกับแอปเวลาเราโหลดแอปทั้งหลายอะ ถาม ค่ะ อืม
ตัวเองอะแองจี้ อ่านทุกประโยค หรือเปล่า อ่านไหมมัน ยาวหนูอ่านไหม
หลังๆหนูอ่าน หลังๆเริ่มอ่านใช่ไหมบางทีไล่ลงมาดูข้างล่างเลยก็ได้ เมื่อก่อนไม่อ่านก็ยินยอมยินยอมยินยอม เรื่อยๆ ยินยอมอย่างเดียวไง

หยุด นิ่งแค่ นั้น ไม่สมัครละ ใช่ อืม save save ดีกว่า save นะฮะ ใช่ไหม ทุกอย่างอยู่เนี้ยมันจะ

เขามี ธนาคารอาจจะมีส่วนใหญ่แล้วก็โรงพยาบาลแต่เรา
เอาแล้วแม่อีกหนึ่งเคสสมมุตินะสมมุติ
ขึ้นตึกเนี่ยเราไปติดต่อลูกค้าหรือไปติดต่ออย่างนี้

อืม ถ้าทำไงแม่ ถูกไหมไม่ได้ก็ไม่ได้เพราะเป็นเขาเรียกว่ามาตรการรักษาความปลอดภัยของแต่ละที่ ใช่
บัตรประชาชนก็ต้องให้เขาละนะฮะมันก็ เป็นแบบ อืม มันก็ยากอะ
เนี่ยท่านบอกว่าตอนหลังจะเริ่มมีระบบการแบบสแกนใบหน้าไง

งั้นแม่มดดำเข้าที่ไหนไม่ได้หรอกเพราะหน้าเปลี่ยนตลอด
พี่เคยถามพี่เคยถามเพื่อนพี่คนหนึ่งที่แบบเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งเลยนะ

เขาบอกว่าแต่มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะ

เขาบอกถ้าสมมุติโทรศัพท์หนึ่งเครื่องถ้าสมมุติเราจะใช้กับธนาคารอะ
ไม่ควรจะใช้โทรเข้าโทรออกหรือเล่นไลน์

แต่มันก็เป็นภาระค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้น

เราเดินไป ธนาคารเรายัง โดนหลอกได้ เลยถูกต้องป่ะณวันนี้เมื่อทุกอย่างมันมันความ จริงทำให้มัน ดูยากไว้หน่อย
คิดโปรแกรมมาเก่งสุด ใช่ปะล่ะ อืม อืม ถูกต้องและในยุคดิจิทัลแบบนี้โจรก็หาช่องทางตรงนี้
เนี้ย แฮกเกอร์ เก่งมากอะ แล้วทุก คน เหมือนเมื่อก่อนเราคิดแต่จะทำมาหา
กินยังไงช่องทางใหม่ใหม่ โจรเขาก็ไม่ได้อยู่นิ่ง อืม
ค่ะ โจรเขาก็คิดใหม่ๆว่าเขาจะดูดเงินเราได้ยังไง ค่ะ ถูก
ร้อยแปดวิธีกินตังค์เพื่อนอะเนาะ นะฮะก็ต้องหาวิธีกันอะ อืม
มาถึงเรื่องนี้กันบ้างครับอยู่ดีฮะกุฏิพระกลายเป็นที่พักยาซะแล้ว
อีกแล้วคุณผู้ชมครับมาเรียบร้อยกับแพลตฟอร์มเครื่องแบบของพระนั่นเองนะฮะ
จับหลวงพี่พ้นโทษมาบวชนะครับผมใช้กุฏิเป็นที่พักยาครับ
ของกลางกว่า ห้าพัน เม็ดเลยทีเดียวนี่ครับภาพนะฮะวันนี้ครับ
เจ้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอหนองฮีนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ได้จับกลุ่มผู้เสพยาบ้าครับเป็นชายอายุ
พระรูปหนึ่งครับเรื่องการซื้อขายของบางอย่างครับ
ซึ่งพระเนี่ยทักมาถามว่าจะซื้อไหมนะฮะจะถามว่าซื้อไหม
ด้านนายอุดมเกียรตินะครับหงมาลานะครับ
ได้นำกำลังเข้าตรวจค้นภายในวัดนะครับผม
พบพระหนึ่งรูปอายุสามสิบปีจำวัดอยู่ภายในกุฏิ
จึงตรวจค้นจนพบของกลางเป็นยาบ้าจำนวน สามพันสี่ร้อยสิบสี่ เม็ดนะฮะซุกซ่อนอยู่ใต้โต๊ะหมู่บูชานะครับ
แล้วก็ตรวจปัสสาวะเรียบร้อยครับผลเป็นบวกครับคุณผู้ชม
จากการสอบสวนทราบว่ารับยาบ้ามาจากเอเย่นรายหนึ่งก่อนนำยาบ้าเนี่ยมาพักในกุฏินะครับ
โดยช่วงเช้าวันที่ สิบหก มีนาคมมีชายมารับยาบ้าไป หนึ่ง มัดครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจึงได้ให้พระเนี่ยโทรเรียกชายดังกล่าว
ให้เอายาบ้าเข้ามาให้นะครับหลังจากนั้นก็มีชายอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดที่หน้ากุฏิเจ้าหน้าที่จึงบุกเข้าจับกลุ่มนะครับจากการตรวจค้นพบยาบ้าซุกซ่
วัติพระนะครับพบว่าเพิ่งพ้นโทษนะฮะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วครับแล้วก็มาบวชเมื่อ สองสาม เดือนก่อน
มีพฤติการค้ายาเสพติดให้กับเยาวชนในพื้นที่จึงได้นำไปลาศิกขานะครับ
ก่อนนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองรายพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสน.
พนมไพรดำเนินคดีกฎหมายตามตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ
เรียบร้อยฮะ อืม
เดี๋ยวนี้พระก็นะฮะ แม่จริงอ๋อ
อยู่ในกุฏิใครจะกล้าไปตรวจเนอะ เออ ก็ใครจะคิดว่า
ใช่ แต่นี่ก็คือเจอในไลน์ไง
ใช่คือตำรวจเนี่ยไปจับคนที่ซื้อมาจากพระก่อน
แล้วก็ไปดูในแชทไลน์ของโทรศัพท์ของคนที่ซื้อ

ซื้อ

ไม่แต่ไปซ่อนไว้ใต้โต๊ะหมู่บูชาใครไปกล้าไปค้นนะพี่
ชา ฟัง นะฮะ
เศร้าเนอะ หลายหลายพันเมตรด้วยนะเนี่ย ใช่นะครับผมเข้าวัดก็อยาก
ทำบุญนะฮะเห็นหน้าคุณก็อยากทำใจนะครับ

แต่ถ้าเจอคนที่ชอบกี่รอบก็เดินได้ครับ

พระ ที่ จริงอย่าง นี้ไปเรียกว่าเป็นพระ
เพราะเขาเพิ่งพ้นโทษมาด้วยแล้วก็มาบวชสองสามเดือน

เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบเวลาจะบวชพระก็ดูง่ายอะค่ะ
บางทีบางคนที่หนีคดีมาหรืออะไรอย่างเงี้ยบางวัดเขาแบบว่าต้องมา
อยู่เช็คแล้วให้มาอยู่วัดปฏิบัติอยู่บางทีเป็นปีครึ่งปีกว่าจะให้บวชมัน
เยอะนะคะ ใช่ อ๋อเหมือนแบบพระใหม่ที่จะบวช แต่ที่จริง หลังๆเขาก็บวช
ยากนะเพราะมันต้องตรวจเช็ค ประวัติยาเสพติดต้องไปตรวจฉี่ด้วยนะ ต้องเช็คประวัติเลย
ไม่งั้นบางคนหนีคดีมาคือหนีไปแล้วก็ไปบวชอย่างเงี้ย อืม อืม แต่มันก็
แต่ก็ไม่ใช่วัดทุกที่ใช่ก็จะมีวัดป่าที่เขาจะเช็คค่อนข้าง
คือปกติเนี่ยกันกรณีพวกนี้เลยคือถ้าสมมุติจะบวชเนี่ยคือคุณต้อง
ทำวัดไปอยู่ที่วัดไปใช้ชีวิตที่วัดเหมือนไปปฏิบัติอยู่ก่อน
ถือศีลห้าถือศีลแปดก่อนอย่างนี้
เพราะไม่งั้นอย่างนี้โอ้โหบวชง่ายหนีคดีมาปุ๊บเข้าไปบวชเลย
ไม่ได้อย่างเงี้ยอืมนะครับผมนะฮะก็อยากให้มาตรฐานทุกวัด
เป็นแบบนี้เหมือนกันเนาะนะครับผมจะได้รู้
มันมันมัน มาตรฐานมันไม่ ได้หรอก แต่ทีนี้บางคนยากใช่เพราะว่าอย่างบางคนอะมีเวลาบวชสั้นๆอย่างเงี้ย แต่มันก็ยาก นะ
ถ้าจะให้ไปปฏิบัติทุกวันก็สิบวันสิบห้าวัน อย่างที่เขาบอกว่าพระมีเป็นแสนองค์
ที่เรานำเสนอจริงเนี่ยมันก็ หลักร้อยอะไม่ใช่หลักสิบหรอกหลักร้อย
แต่คือเราจะไปพูดว่าพระสักเป็นแสนองค์ไม่ดีก็คงไม่ใช่หรอก
ใช่ก็ไม่ใช่ บาปปากจริง เนาะ ร้อนไหม นะครับ ร้อนสิครับ ถามได้
เมื่อกี้มาสามสิบเอ็ดองศา ถูก ร้อนมากค่ะตอน นี้เปิดแอร์ยังแทบจะเอาไม่อยู่เลยค่ะ
เบรกกันก่อนครับเดี๋ยวกลับมากันฮะ ช่วงหน้าครับ
วันนี้มีผู้สื่อข่าวได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านอำเภอกระสังบุรีรัมย์
ลูกชายเนี่ยเรียนอยู่ปสี่ก็อายุประมาณสักสิบขวบนะฮะ
ลูกเขาเป็นอะไรดูมึนดูแบบว่าลูกมึนอะนึกออกป่ะ
แล้วเดี๋ยวเด็กก็บ่นปวดหัวอะไรบ้าง ปรากฏ สืบไปสืบมาพ่อแม่ช็อกกว่า อ่า

ถูกผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยทำร้าย เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม โอ้ย
เพราะตัวเองเนี่ยนี่สภาพบ้านเขาเขาบอกตัวเราเองเนี่ยแค่เงินจะกินก็ไม่มีแล้ว
จะเอาเงินไปสู้ความกับใครเนี่ยก็ไม่รู้จะหาที่ไหนเหมือนกัน
เพราะฐานะเนี่ยค่อนข้างจะยากจนอยากให้มีคนเยียวยาจิตใจลูกชาย
เขาเนี่ยเขาเปิดเผยว่าเมื่อวันที่สิบสามมีนาคมลูกตัวเองเนี่ยก็เรียนอยู่ชั้นป สี่
หนีออกจากโรงเรียน
ที่ตำบลกระสังเนี่ยไปอยู่ที่โคกหนองนาโมเดล
ตัวเองก็รีบไปหาลูกปรากฏโอ้ลูกนอนสมอยู่ในกระท่อมทุ่งนา
พร้อมกับบอกแม่หนูปวดหัว หนูปวดหัว นั่นไง
น่ากลัวนะ อือฮึ สอบถามว่าลูกลูกเป็นอะไร
ลูกก็บอกว่า ผู้อำนวยการอะใช้มือตบหัวหนูเป็นประจำเลย เฮ้ย
เด็กฟ้องอะ หนักสุดคือวันเกิดเหตุเนี่ย ตบที่ศีรษะเลยนะฮะ
มีการรัวตบแบบรุนแรง นับครั้งเหรออย่าไปนับ
เพราะนับไม่ถ้วน ยอมรับว่าตอนนั้นน่ะยังไม่เชื่อ ครับ
เอ๊ะหรือลูกเราไม่อยากไปเรียนหนังสือหรือเปล่าหรือลูกเราอยากหนีมาเที่ยวหรือเปล่า
วันต่อมาเนี่ยก็ได้พาลูกไปส่งที่โรงเรียนเมื่อไปถึงโรงเรียนปุ๊บ
เด็กปสี่ร้องไห้ลูกชายเนี่ย ร้องไห้บอก แม่หนูไม่อยากเข้าไปในโรงเรียน ไม่อยากไป โรงเรียนละ
เพราะกลัวผู้อำนวยการเนี่ยทำร้าย ครูเวรโรงเรียนบอกว่า
หากเด็กปวดหัวก็ลาไปหาหมอก่อนได้นะคะ แต่ตนเนี่ยไม่ยอม อืม
ก็เลยคิดว่าเพราะว่าแม่ก็ยังไม่เชื่อลูกว่าลูกถูกทำร้าย ครับ
บอกคิดว่าลูกคงอยากจะโดดเรียนไม่อยากเรียนหนังสือ
ก็เลยบังคับให้ลูกเนี่ยเข้าไปโรงเรียนต่อ อ่า
วันต่อมาก็พยายามถามเพื่อนลูกชายอีกปรากฏเพื่อนลูกชายเขาเล่าว่าแม่
เรื่องที่ลูกเล่าอะเป็นความ จริงทั้งหมด เรื่องจริงอืม
เพื่อลูกชายบอกว่าวันจันทร์ผู้อำนวยการกระหน่ำตบหัวลูกชายไปยี่สิบเอ็ดครั้ง

เมื่อถามลูกอีกลูกชายก็บอกว่า แม่หนูโดนเป็นประจำแหละ โอ้โฮ
แต่วันนั้นน่ะหนูโดนหนักสุดเพราะเราจนหรือเปล่าก็ไม่รู้
ลูกพูดแบบนี้ เขาก็บอกว่าเพราะว่าแม่เขาบอกว่าเพราะเราจนหรือเปล่าก็ไม่รู้อ๋อ
จึงพาลูกไปหาหมอแล้วก็ไปขอใบรับรองแพทย์
ไปฟังเสียงคุณแม่กันฮะ ช่วงไหน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กับตรงนี้ใช่ไหม
อืมไปแอบอยู่นั่น ค่ะไปแอบอยู่นั่นพอไปเห็นก็เห็นลูกนอนคว่ำค่ะ
อืม อืม อืม นอนความว่าปวดหัว เขาก็ยังไม่บอกว่าผอตบหัว จ้ะ
พอมาถึงบ้านเขาก็บอกว่าแม่น่ะไม่รู้หนูบอกกับแม่ว่าผอตบหัว
ไปตบเด็กขนาดนั้น พอเขาอ้างว่ายังไงคะพี่ พอก็คือ
นายบุญส่งซึ่งเป็นผอโรงเรียนเนี่ยเขาบอกว่า สาเหตุที่ไปสอน
เพราะครูประจำชั้นได้ย้ายโรงเรียน
จึงเข้าไปทำหน้าที่สอนแทนเขาบอกเขาไม่ได้ตบเด็ก
เขาไม่เคยตบเด็กแค่เอามือลูบๆหัว แล้วเขาทำ อะไรคะ
ใช้คำว่ารูป รูปรูปหัวแค่คลึงหัวเท่านั้นแหละ
แต่ยอมรับว่าเสียงดังเป็นคนเสียงดัง
เพราะอยากจะสอนให้เด็กมีวิชาความรู้ อืม
แล้วก็ทำเพียงครั้งเดียวการเอามือมือเนี่ย
ไปถูที่หัวลักษณะคลึงให้สมอง สมองลื่น
อยู่ดี ตบหัว อืม เขาบอกว่าคลึงให้สมองลื่น
ไปนวดหัวให้เด็กว่างั้น ครับ ไปฟังเสียงผอ.กันก่อน
คือเครื่องตบเด็กไม่ใช่นะครับ อืม
ก็คือเรื่องสอนแล้วผมเป็นคนเสียงดังเนาะ
สอนให้เด็กเข้าใจสอนให้เด็กเข้าใจและอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เด็กไม่ค่อยมาเรียนเราก็พยายามติดตามอยากให้มาเรียนทุกวัน
มีความรู้ติดตัวเพราะว่าหนูโตไปจะได้มีอาชีพ
ท่านผอแตะไปกี่ครั้งครับ เพราะแต่แต่แต่มันคือคือ
ส่วนมากก็แตะหัวแล้วก็เอ่อคือคือยักษ์ลักษณะที่ว่าเอ่อ
คือทำให้เขารับรู้นะก็คือก็คือ กลิ้งเอาฝ่ามือแบบอ๋อ
ถูถู ให้ถูถูให้ให้รับรู้ว่าเอออย่างนี้อย่างนี้นะหนูอะไรอย่างเงี้ย
เอามือแตะหัวแล้วคึงเคยไหม อืม
มันสำหรับนวดแผนไทยหรือเปล่า นี่โอ้โหนี่เห็นไหมเขายังคิดเป็นนวดแผนไทย
อย่างเงี้ยใช่ไหมเวลาเราปวดหัวแล้วทำอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่นี่เด็กบอกตบยี่สิบเอ็ดครั้งเพื่อนเขาก็เห็น เด็กไม่น่าจะโกหกเนอ
นั่นน่ะสิกำลังจะพูดว่าระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่ใครจะโกหกเก่งกันกัน ใช่
พอดูติดติดขัดเอ๊ะตบตบรูปคึงใช้คำยังไม่รู้

เพื่อจะเข้าไปตรวจสอบหาข้อมูลว่า
เรื่องดังกล่าวเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า
หากเป็นเรื่องจริงจะถูกดำเนิน

กระทรวงศึกษาธิการทันทีนะฮะ

แล้วก็สรุปไปสรุปมาสืบไปสืบมา

ก็มีการย้ายผอไปที่โรงเรียนอื่นนะครับ

ก็อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าท่านผอเนี่ย

โกรธนะคะเราไปลุยถึงโรงเรียนแน่นอน

สภาพบ้านให้ดูอะ เขาบอกจะเอาเงินไหนเขาไม่มีเงินต่อสู้เ พราะบ้านเราก็มีฐานะยากจน อยากตอนเนี้ย แค่เงินรักษาโอเคแหละมันอาจจะมีประกันประเกินถูกต้องไหม แต่เยียวยาเด็กที่เด็กมันไม่ไปเรียนหนังสือ ใครจะ เยียวยาเ ขาบอก สภาพความเป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็ยากลำบากอยู่แล้ว ใช่ครับอืมอือฮึครับ ใช่ เด็ก เด็ก่ไม่อยากไปแล้วถูกใช ใช่
บังคับให้ไป เออเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่เด็กไม่ไปเรียนไง เขาก็อยากให้ลูกไปเรียนหนังสือหนังหา
แล้วเขาคิดว่าไงรู้ป่ะ เขาอะกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม ครับ
คุณแม่ก็แอบน้อยใจเนาะ นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่าท่านผอวางมือไว้บนเด็ก
แล้วก็เอาไปคลึงเด็กก็น่าจะหลับนะไม่น่าจะเจ็บเนาะนะฮะ

แต่นี่คือเด็กมาบอกเองโดนไปยี่สิบเอ็ดแล้วเพื่อนก็บอกว่า

ครั้งก็ถึงหมื่นห้าครั้งก็หมื่นแล้วนะ
ศึกษาธิการวอนก็ลงพื้นที่นิดนึงแล้วกันนะครับ
ต้องเอาความเป็นธรรมให้กับครอบครัวน้องเขาด้วยเนาะ
เพราะเด็กไม่อยากไปโรงเรียนก็มีผลเสียด้วย
จริงเด็กแบบว่าแม่พยายามเอาไปส่งหน้าโรงเรียนแล้วนะเมย์
เด็กร้องไห้จนแม่เอ๊ะหรือลูกเราไม่อยากเรียนหนังสือ

ใช่ที่แบบว่าบางทีทำไมเราส่งลูกไปโรงเรียนแล้วอยู่ดีลูกแบบไม่อยากไปโรงเรียนร้องไห้อย่างนี้
บางทีแม่ไปโรงเรียนไม่รู้ว่าบางทีคั้นไปคั้นมาแบบว่า
เกิดอะไรขึ้นที่โรงเรียนหรือ เปล่าโดนอะไรมาที่โรงเรียนหรือเปล่า ถูก
ใช่เด็กก็ไม่กล้าบอกจนสุดท้ายต้องยอมบอกสาเหตุจริง ๆ นั่นเองนะครับ
มาถึงเรื่องราวของน้ำท่อมฮะคุณผู้ชมครับ
มีหนุ่มคนหนึ่งฮะเฉียดตายครับกินน้ำท่อมฮะกินทุกวันทุกเวลาดื่มทั้งวัน มีความสุขแฮปปี้มาก
เขาไม่เป็นอะไรอะคะ นี่ไงเห็นไหม ลำไส้อุดตันฮะน้องรถเมย์ครับนะฮะ
เตือนเลิกได้เลิกนะครับอันนี้คุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวที่เรียกได้ว่าได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากนะครับ
เมื่อหนุ่มรายหนึ่งฮะได้รับเข้ารับการรักษาตัวนะครับกับโรงพยาบาลได้โพสต์ข้อความเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนอื่นๆ
ระบุว่าตอนนี้ผมผ่าตัดเรียบร้อยแล้วครับนอนโรงพยาบาลมาสิบวัน
ถ้ามาม่าถ้ามาผ่านะครับไม่ใช่มาม่านะฮะถ้ามาผ่าตัดช้ากว่านี้เนี่ยมีสิทธิ์ตายได้เลยนะครับแต่ปวดมาก่อนหน้านี้แล้วห้าวันด้วยกันทำอะไรไม่ได้
เดินไม่ได้ไม่มีแรงเป็นลำไส้อุดตันไส้เน่าเป็นก้อนครับ กินข้าวกินน้ำอะไรก็อ้วกออกหมดนะฮะ โอ้ หน่อยเลยกู
กินอะไรไม่ได้เป็นเวลา สิบ วัน ส่วนสาเหตุเป็นว่าผมกินน้ำกระท่อมเยอะครับ กินแทนน้ำเปล่า
ใครที่กินอยู่เนี่ยกรองกันดีๆนะครับแฮชแท็กหาร้านซื้อกินที่สะอาดสะอาดนะครับ แล้วก็แฮชแท็กเลิกได้เลิกนะครับ
ระวังเป็นแบบผมหนักจริงๆครับสิบสี่วันน้ำหนักลดไปจากหกสิบเหลือสี่สิบแปดหายไปสิบสองกิโล อย่างไรก็ตามครับอืม
แม้ว่าน้ำกระท่อมเนี่ยจะได้รับอนุญาตให้ซื้อกินได้อย่างถูกต้อง แต่ก็มีสิ่งที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับ
ใช่นะฮะ หรือว่าแล้วแต่บุคคลอืม

ไม่ได้กรองคือ มันติดลงไปด้วย

แต่ใบกระท่อมที่เขาเคี้ยวกันที่ไปตากดงตากแดดคือ

แต่นี่คืออาจจะเป็นกระท่อมใส่เครื่องปั่น

เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะครับ

เนี่ยในปริมาณมากอาจจะเกิดภาวะอุดตัน

ภาวะถุงท่อมนั่นเอง
ซึ่งพบว่าเกิดขึ้นแล้วหลายเคสในช่วงที่ผ่านมา
ถ้าเป็นใบเนี่ยเขาก็จะรูดเอาแต่ใบ

แต่ใบส่วนกระท่อมที่ต้มเนี่ยเขาจะต้มไปทั้งใบเลย
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะปั่นก้านลงไปด้วยหรือเปล่า
แต่คุณหมอบอกว่าก้านนี่แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเรียกภาวะภาวะถุงท่อม

ใครที่ชอบดื่มน้ำกระท่อมนั่นเองนะฮะฝากวัดเตือนไว้นะครับ

ชาติมันก็จะเฝื่อนๆหน่อยแล้วก็แล้วแต่เขาปรุงด้วยนะ ปรุง

บางคนก็จะแบบเหมือนทำเหมือนน้ำใบบัวบกอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นน้ำใบตรงใบเตยคงจะโอเค
แต่ถ้า วันนี้เรากินเข้าไปแล้วมันยังเป็นใบไม้เหมือนตะกอนหรือเศษ
มันไม่ย่อยอันนี้เพิ่งเป็นความรู้ใหม่นะเนี่ย

ที่มันทำให้รู้สึกว่าได้ทานใบไปด้วยอะไรประมาณนี้
คนส่วนใหญ่เขาจะบอกเนี่ยใช้กลองใช้แบบใบเคี้ยวแล้วก็คายออก

แต่เคสนี้คือเขากินใบกระท่อมผสมยาแก้ไอ

ใช่เพราะว่าข่าวนี้คือมันมีตั้งแต่ต้นสัปดาห์
ครับ ต้นเดือนนะคะแล้วก็เราก็โทรไปคุยกับอ่า
คนผู้ป่วยเขาก็บอกว่าตอนนี้ก็อาการทรงอยู่
ก็คือว่าก็คือต้องรักษาอย่างต่อเนื่องแหละ
สิบกว่าวันที่บอกว่านอนอยู่โรงพยาบาลเนี้ย แต่เหมือนคุณหมอเขาก็ออกมาให้ความรู้ โอเค
แต่ก็มันต้องกรองเนอะ ต้องกรอง มันเป็นตะกอนมันเป็นเป็นเปลือก
สะสมกลายเป็นนงเป็นนิ้วไปอีก ใช่นะฮะ อืม ใช่ จริง นิ้ว
เพราะฉะนั้นต้องกรองประมาณสองรอบนะพี่ชาวว่าถึงจะโอเคเพราะว่าบางร้านเนี่ย
น้ำจะขุ่น น้ำจะขุ่นก็อาจจะมีส่วนผสมของใบเยอะหน่อย
แต่บางร้านเนี่ยน้ำจะใสคล้ายกับน้ำชา อันนั้นเนี่ย
ก็อาจจะกรองหลายรอบหน่อยแต่พี่ว่าน่า จะเป็นแบบน้ำใสๆทานแล้ว อืม
น่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับนะฮะ แต่คุณผู้ชมบอกว่า
ใบกระท่อมเคี้ยวสดๆไม่คายกันนะคะ อ้าว อีโดม เอ้า ไม่คายเหรอ นี่เนี่ยเขาบอกไม่คายนะคะ
คายนะพี่เช้าว่าคายนะ เออ นะน่าจะคายนะ ขายป่ะ
ไม่เคยเคี้ยวอะเออ ไม่รู้เลย ที่อันนี้คุณเมธา
เมทาวีว่าเคี้ยวต้องคายครับ ต้องดึงก้านออกด้วย เออใช่
อะไรนะ ดึงก้านออก ใช่เวลาที่เขา เพราะฉันเห็นแบบผู้กอง
เพราะว่าพวกกองถ่ายอะเวลาที่ไป ตากแดดเขาจะกินกันนะ อ่าฮะ
ฉันเห็นคายนะ เออ ใบเคี้ยวแล้วคาย แต่บางคนก็เขียนบอกนะคะ
ก็ไม่ต้องลองก็ได้นะคะบางที
ใบกระท่อมเคี้ยวสดไม่คายกันนะคะ สรุปคายไม่คาย
อันนี้สายโหดน่าจะเป็นสายโหดไงสายโหดคือซัดซัดแล้วก็ลงกลืนลงไปเลย
เคี้ยวจนละเอียดมาก นะฮะ อะ ไม่คายครับคุณอัญชลีแซ่ตันไม่คายครับ
คุณอลิสาไม่คายค่ะ เออ โดม เนี่ยบางคนก็บอกเคี้ยวแล้วคาย
คุณอานับบอกว่าไม่คายก็อุดตันสิครับ อ่านี่ไง แต่คาย เออนี่ไง
ก็อาจจะขายแน่นอน ขายแหละ ตกลงคายไม่คายคะ
ไม่เคยเคี้ยวค่ะเอาไม่เคี้ยวนะ คุณนิดคุณนิดบอกว่าคายนะคะ นะฮะอ่า
ใช่ครับ อืม แล้วแต่คนค่ะ จบคุณประภัสสรว่าแล้วแต่คน เนี่ยมี
อืมแล้วแต่แล้วแต่ชอบนะฮะ หรือหรือหรือเคี้ยวแล้วเขาก็อมไว้
เขาพลางตัวได้หรือเปล่า เออ เหมือนมากอะเหมือนมาก
คี้ยวเหมือนหมาก หมากก็คายแดงๆฉันไปพม่าก็เห็นเขาคาย ไม่ถึงหมายเขาดูดน้ำเข้าไปก่อนมดดูดน้ำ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

ดใจรับฟังนะคะ ปรากฏอีนิกกี้เหรอมั้ง หากเข้าไปดูในโพสต์เก่าเมื่อสองวันก่อนนุ่นเนี่ยกลับพบข้อความจาก นี่ฮะ แล้วใครกลับบ้านไม่ตรงเวลาแม่ ใช่นิกกี้

มีตั้งหลายคลิปเขาเขายังแบบเขาเรียกว่าอะไรยังยังไม่ไม่เก็ตอีกหรือว่ามันเป็นการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ย

เสร็จแล้วก็นิกกี้กลับบ้านเสร็จน้องก้อยขนเสื้อผ้าออกไปแล้ว

แต่เห็นบอกว่าเดี๋ยวก็อยากจะแบบออกมาแถลงพร้อมกันสามคน
แต่ถามว่าคนถ้าเกิดคนทะเลาะกันไม่ถูกกันเขาจะออกมาด้วยกันไหมล่ะ

แต่ก็ถามว่าที่จริงมันก็ต้องเคลียร์แหละเหมือนน้องนุ่นเขาก็อยากให้
ฝั่งพี่นิกกี้กับพี่ก้อยออกมาเคลียร์ว่าตกลงอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ไปว่านั่นนี่เป็นแย่งเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เห็นอาทิตย์หน้านิกกี้จะออกมาพูดแล้ว

ถูกต้องนะฮะส่วนน้องนุ่นนี่ก็หลายคนถามว่า
กับคุณนิกกี้เขาก็เลยมีความสนิทสนมกัน

หกสี่ หลังจากนั้นก็ ผันตัวเป็น อ่านักแสดงอิสระแล้วก็เป็นนางแบบด้วย นะครับอืมตอนนี้เป็นอิสระเนาะ อืม
นะฮะ ได้ครับ อะช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ปิดเบรกก่อนไหมเดี๋ยวกลับมากันฮะ วัน
เบลล่าเขาประกาศว่าโอ้โหโฆษณาเบลล่าสามสิบ
วันนี้ใครใครคะหนู น้องยาย่าค่ะ ก็ปังมากเหมือนกัน
พรีเซนเตอร์รุมเร้ามากๆทีเดียวสามสิบตัวนะคะ สามสิบตัวนะ อ๋อ
ก็จะได้เห็นกันบ่อยถามว่าพรีเซนเตอร์เยอะไหมปีนี้ก็ประมาณสามสิบตัว
โอ้โห รู้สึกว่าเป็นคนที่โชคดีมากๆจริงๆทุกแบรนด์ที่ร่วมกันทำงานก็เป็นแบรนด์ที่รู้สึกว่าตรงกับย่าด้วย
แล้วคนก็ไปถามเรื่องของณเดชน์ค่ะน้อยใจหลังจากชมมาริโอ
เขาบอกว่าคือวันนั้นเนี่ยคุยกับพี่แบร์หนูคุยกับเขาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
แล้วพี่แบร์เนี่ยน่าจะแปลไปในทางที่มีความหมายที่มันเปลี่ยนไปนิดหน่อยครับ
ตอนที่ถ่ายละครเรื่องนั้นก็รู้สึกว่าพี่โอ้เนี่ยหล่อมาก
แต่ว่าพี่แบร์เนี่ยไปใช้คำว่าหลง ซึ่งหนูไม่ได้ใช้คำนี้นะ
โอ้โห ข้างรักแล้วหนึ่โอ้ ย
เพราะว่าจริงยายาเขาเล่นละครกับมาริโออะไรอย่างนี้ นะฮะ

ดำ สิบสามตัว น้อยค่ะไม่มีแล้วค่ะ

แล้วปีนี้ สิบสาม ตัวยังต่ำนะ

ก็สิบห้าไง นี่สิบห้า นี่เบลล่ายาย่า เอาไปบึงกาฬ โอเคนะครับผม ครึ่งหนึ่งของยาย่ากับเบลล่านะพี่นะ พรุ่งนี้เจอกันบึงกาฬ ไปไหว้ปู่
กลับไปถิ่นที่มดดำชอบ มากที่สุด จะ ไปละ
ไปกันแล้วฮะกลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์นะครับ

ครับผม ครับ สวัสดีครับ เสาร์อาทิตย์พักผ่อนกันให้เต็มที่กลับมา เจอกันใหม่วันจันทร์สวัสดีครับสวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา